มากต่อร่างกาย ก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับคุณเสถียรนะครับ นัดมาเจอกันแบบ แค่ตั้งใจที่จะ sharing เกี่ยวกับชีวิตนะครับว่าชีวิตคุณเป็นยังไงชีวิตผมเป็นยังไง
คุยไปคุยมากลายเป็นว่าเอ้าผมมีฝัน
แล้วเขาบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่สามารถสานฝันให้ผมได้
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในไม่กี่เดือนเลยครับ

พี่เสถียรเป็นคนไวเป็นคนเร็วเราเองก็เป็นคน hyper เร็วมาก
แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการเป็นมวยถูกคู่อะครับ
เป็น partner ที่เห็นผลลัพธ์เร็วมากครับ

ตั้งแต่เดือนไหนคะที่เริ่มมีการคุยกัน
โหตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปลายปีที่แล้วอะครับ
ปลายปีที่แล้วเอง นะครับ
ก็มีการคุยกันผมจำเป๊ะๆเลยวันไหนไม่ได้นะครับ
ปลายปีที่แล้วคุยกันแล้วทุกครั้งที่คุยเนี่ย
ได้ผลลัพธ์มาแบบเยี่ยมยอดมาก
ก็คือวันนี้คุยปั๊บพรุ่งนี้ได้ไอเดียเลย
อีกวันหนึ่งได้รูปแบบ Product เลย
คือถ้ามานั่งคิดดูว่าวูดดี้ต้องทำเองอะครับ
เหมือนก็ต้องมีทีมที่จะคอยออกแบบ

สร้างโรงงานผมว่าอีกสิบปีกับผมจะได้ product เนี่ยครับ

เรามีหัวคิดเรื่องการนำเสนอ
แล้วเรามีฝันอยู่แล้วว่าของดีมันต้องประมาณนี้ประมาณเนี้ย
มันเหมือนกับเราวาดภาพสิ่งที่เราเห็นว่ามันควรจะต้องมีในตลาด
ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ภายในเร็ว
วันมากครับ วางเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จอย่างพี่แอดไหม
วางเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จแบบพี่แอด

เพราะว่ามัน ผมชื่นชมพี่แอดมาก
แล้วผมชื่นชมดีลของคาราบาวกับพี่แอร์ที่ทำ

พอนึกถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่มาจากสายบันเทิง

ส่วนตัวเราเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเราไม่เคยได้มีโอกาส
เห็นภาพนี้นะครับที่เราจับมือกับทางคาราบาว
ยอมรับว่าไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนเลย
รู้แต่ว่านอกจากงานดำเนินรายการ
ผมรู้ว่าผมจะต้องเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์

แต่ไม่คิดไม่ฝันว่าแบรนด์ที่ว่าเนี่ยจะกลายเป็นแบรนด์ซึ่ง

ไม่สามารถเทียบเคียงพี่แอดได้ผมว่ามันเป็น

วิตามินเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเราทุกคน
จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้พวกเราแข็งแรงนะครับ

การอัดไนโตรเจนไม่ให้มีออกซิเจนอยู่ในขวด
นะครับแล้วก็ฝาล็อกแบบพิเศษแบบแน่น

ไม่งั้นก็เป็นแค่น้ำวิตามินทั่วไปอีกหนึ่ง drink.
ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นแค่นั้นผมไม่ทำดีกว่า
คุณเสถียรก็คงไม่ทำเราใช้เวลา
นอกจากจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเปิดดื่มปั๊บ

ได้อย่างเต็มที่ไปจนถึงมือของเขา
โชคดีมาก โชคดีมากที่ทางนี้มีโรงงาน
ดังนั้นเมื่อเราแค่คิดว่าเราต้องหาสิ่งที่เป็นนวัตกรรม
ที่จะบล็อกไม่ให้วิตามินซีเนี่ยจืดจางหรือว่าย่อยสลายได้ง่าย
คำตอบมันมาทันที และมันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดครับ
พี่วูดดี้จะมีวางแผนทำผลิตภัณฑ์เพิ่มอีกไหม มีวางแผนจะทำลายผลิตภัณฑ์
โอ้แค่นี้ก็ เขาเขาได้บอกยอดใช่ไหมครับที่เขาต้องการใช่ไหมฮะ
พี่ว่าแค่นี้ก็เป็นโฟกัสของพี่แล้วล่ะครับปีนี้

อีกปีสองปีผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไง

เรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอ partner ที่ดี

งานวูดดี้ตอนนี้ง่ายมากเลยครับแค่บอกว่าอยากมีอย่างเงี้ย
อยากมีอย่างเงี้ยทางที่นี่เขาก็เสกให้ให้มันเกิดขึ้น
มองเป้าหมายยังไงล่ะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มทางเลือกให้กับทุกคนในทุกๆวัน
เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันยิ่งตอนนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ ที่เราทุกคนต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเอง
นอกจากออกกำลังกายแล้วระมัดระวังแล้ว
ดังนั้นเป้าหมายของผมผมเห็นว่าทุกคนจะต้องได้มีโอกาส
รู้สึกยังไงที่เอ่อได้เป็นเจ้าของสินค้าของตัวเอง?
รู้สึกยังไงเหรอครับ ตื่นเต้นมากแฮปแบบ happy มาก
เพราะว่าเหมือนเหมือนฝันที่เป็นจริงฮะ เรา ได้มีโอกาสทำหลายอย่างในชีวิตนะครับ
แล้วเราก็ต้องทุ่มเทเป็นอย่างมาก ก่อนจะมาเป็นนักจัดรายการ
เราก็ต้องทุ่มเทเราก็ต้องทำการบ้าน
แต่ความรับผิดชอบ เราต้องรับผิดชอบต่อผู้บริโภค
ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของสินค้าครับ ผม
แต่วันนี้พอเราเป็นเจ้าของสินค้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะพูดในนามสินค้าของเรา
เราสามารถที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสินค้าของเรา
เราพูดได้เต็มปากเกี่ยวกับทุกเรื่องเพราะมันเป็นสินค้าของเรา
ดังนั้นถามว่ารู้สึกไงรู้สึกเหมือนกับเรามีอิสรภาพแล้วครับตอนนี้
เราสามารถเป็นตัวเรานำเสนอของที่เราชอบได้อย่างเต็มที่โดย
โดยที่ไม่ต้องมีคนมาพูดว่าโอ๊ยอะไรนะโดนจ้างมาหรือเปล่า
โอ๊ยแบบเป็นแค่พรีเซนเตอร์นี่อะไรเงี้ยดังนั้นผมได้รับอิสรภาพครับ
แล้วนี้เราทำงานหนักกับตัวนี้ยังไงบ้าง

เพราะว่าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น

ดังนั้นทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการตลาด

ทีมงานที่เป็นมืออาชีพที่เป็นนักออกแบบอันดับ

แม้กระทั่งสดชื่นดูดีแฮปปี้ผมก็คิด

ตัวเองว่าอะไรหนอที่มันเป็นเราอะ
ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังของเรา

ผมทำให้ตัวเองดูดีทุกวันแล้วผมก็ happy กับชีวิตทุกวัน
อะไรก็ตามที่มันเข้ามารุมเร้าจิตใจให้มันเครียด
ผมก็สามารถที่มันจะจะขจัดมันได้ ไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้

นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายอะไรที่ไหนบ้างครับ
เริ่มวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
จะทยอยวางตามร้านค้าร้านชั้นนำนะคะ
แล้วก็ตามมาด้วย เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
วิธีค่ะอัปเดตเรื่องการศึกษาข้อมูลการอุ้มบุญนิดนึงค่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ ศึกษาข้อมูลการอุ้มบุญ

เรื่องของการอุ้มบุญก็ยังศึกษาอยู่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีเพื่อนๆที่ อยู่ต่างประเทศ

เขาก็ทำเรื่องของการอุ้มบุญขึ้นมานะตอนนี้
ผมเองก็ได้มีโอกาสฟังแล้วก็ติดตามเรื่องของเขาอยู่
แต่ สุดท้ายแล้วกฎหมายบ้านเราก็ยังไม่ยอมยังไม่รองรับยังไม่ไม่ยังไม่รองรับเรื่องนี้
ตราบใดที่กฎหมายบ้านเรายังไม่รองรับเรื่องนี้
หน้าที่ของเราก็แค่ศึกษากันต่อไป นะครับ

เพราะว่าเราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
เป็นวูดดี้แล้วก็ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องก็ยังศึกษากันอยู่ครับ
ต้องรอแน่นอนครับ เพราะตอนนี้กฎหมายยังไม่รองรับ

เราเองก็ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องหาข้อมูลเนี่ยครับ
ตอนนี้เราหาข้อมูลจากทุกคนเลยครับที่มีการอุ้มบุญอยู่
เขาจัดการกับมันยังไงเรื่องกฎหมายเขาเขาทำยังไง
แล้วก็เรื่องเรื่องการดูแลเป็นยังไงแล้วก็เรื่องการเลี้ยงลูกอะนะครับ
เราก็อยากรู้มากๆเลยครับว่าแต่ละช่วงชีวิตของเขาเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง
เราอยากเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเมื่อเราจะเป็นพ่อสักวันหนึ่ง
เราก็อยากเป็นพ่อที่ที่สมบูรณ์แบบนะครับ
ถือว่าเป็นลูกคนล่าสุดของผมและเดี๋ยวลูกจริงๆที่จะมา
ผมว่าลูกของผมถ้าจะมาเนี่ย จะมาเมื่อเวลามันใช่
จะมาเมื่อกฎหมายมันให้ และจะมาเมื่อเราพร้อม
ตอนนี้ก็แค่เตรียมตัวไปเรื่อยๆก็ทำการบ้านไปเรื่อยๆครับ